ดูเหตุการณ์ที่โปรยไว้นะคะก่อนที่จะเบรก
เกิดขึ้นกลางถนนเมืองเลยเลย
เขาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งค่ะไม่รู้ไปโมโห
ผู้หญิงวัยกลางคนคนนี้มาจากไหน
ใช้ปืนตบหน้าตบจนถึงขั้นเลือดอาบเนี่ยจนถึงคอแบบนี้เลยนะคะ
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ดูค่ะ
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี้เกิดขึ้นหลังจาก
ผู้หญิงวัยกลางคนถูก

ปืนตบหน้าไปแล้วนะคะแต่เหตุการณ์มันเหมือนยังไม่จบอะค่ะ
ยื้อยุดฉุดกระชากันบนถนนแบบนี้นะคะ
ฝ่ายหญิงก็ถือว่าสู้สุดใจค่ะพยายามดึงเสื้อของฝ่ายชายไม่ให้หนี
และช่วงเวลานั้นมีรอปภกับพลเมืองดีประมาณ สองถึงสาม คนค่ะ
ช่วยแยกทั้งคู่ออกจากกันแต่จะเห็นว่าฝ่ายชายมือเนี่ย
ยังถือปืนอยู่ตลอดเวลา
และสุดท้ายก็สะบัดตัวออกจากเสื้อได้แล้วก็ขึ้นรถคันที่จอดอยู่นั่นแหละค่ะ
สีดำขับออกไปทันทีนะคะ
พอแยกได้สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยพลเมืองดีกับพี่รอปภ.
ต้องพาฝ่ายหญิงเข้าข้างทางเพราะเลือดอาบเต็มหน้าไปหมดเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะไปสอบถามพลเมืองดีคนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือ
นี่นะคะชื่อว่าคุณไตรรัฐเพชรธรรมรงชัย
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่โมงเย็นวันที่สิบสามสิงหาคมนะคะ
หน้าโรงงานยูนิซันถนนอ่อนนุษย์เจ็ดสิบเจ็ดเขตลาดกระบังค่ะ
ตัวเขาเองวิ่งเข้าไปช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้
เพราะอีกฝ่ายชักปืนมาขู่แล้วก็ใช้ปืนอันเดียวกันเนี่ย
ตบหน้าผู้หญิงผู้หญิงเขาเป็นคนขับแกรปนะคะ
สอบถามผู้โดยสารที่มาด้วยบอกว่าป้าขับแกรปใช้ความเร็วปกติ
แต่ฝ่ายผู้ก่อเหตุขับแซงมาแล้วก็มาจอดขวางช่วงแยกไฟแดง

จากนั้นก็ถอยรถมอเตอร์ไซค์มาชนรถขออภัยนะคะ
ถอยรถยนต์คันนี้มาชนรถมอเตอร์ไซค์ของป้า
พอป้าลงมาดูว่ารถเสียหายตรงไหนอีกฝ่ายก็ใช้ปืนออกมาตบหน้าหลายครั้งค่ะ
เหตุการณ์ก็ชุนละมุนตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ
ซึ่งคลิปที่เห็นนี้เป็นช่วงปลายของเหตุการณ์
ฟังเสียงพลเมืองดีเล่าให้ฟังอีกหน่อยค่ะ
มาเป็นดุ้นเลยครับยาวมาก อืมท่าทางเขาเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเหมือนเป็นคนธรรมดาพกปืน ดูลุกหน่วยก้าน อืมไม่ได้แบบ ว่า หน่วยก้านก็คนธรรมดาพกปืนครับ ไม่ได้มี ผมเกรียนไม่มีอะไรคนก็หยุดก็ปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นตีตี เยอะมาก ตีจนจนไม่มีใครกล้าเข้าอะ แล้วก็ หลังหลังจากตีตีเสร็จปุ๊บ ผู้หญิงก็สู้ ดึงกันไปดึงกันมาอะไรอย่าง ค่ะ อืม
ถามเขาเขาก็บอกว่าเขากับผู้โดยสารเขาก็ยังงงอยู่
เขาขับมาปกติแต่ทำไมมาโดนปาดหน้าแล้วก็ถอยหลังชนเท่านั้น

ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังลูกสาวของคุณป้านะคะผู้เสียหาย
บอกอาการของคุณแม่ก่อนค่ะคุณแม่เนี่ยต้องไปเอ็กซาเรย์สมองเลยนะ
เพราะว่าปวดศีรษะคุณหมอก็ต้องเช็คให้หมดเลยว่าได้รับการกระทบกระเทือนหรือเปล่า
แต่ตอนนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
ก็ต้องไปกลับไปล้างแผลที่โรงพยาบาลทุกวันนะคะเพราะว่าแผลค่อนข้างใหญ่นะคะ
ก็คือคนขับรถสีดำไม่ได้นะคะ
ลูกสาวของคุณป้าก็เลยฝากค่ะฝากใครที่มีคลิปช่วงเหตุการณ์ที่ถูกตบ
เอาแบบจังเอาแบบจะเลยที่ถูกตบเพราะว่าตบอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
น่าจะมีรถบางคันที่ขับมาช่วงเวลานั้นพอดี

มันหลังจากที่โดนตีแล้วนะคะ

ของสิ่งที่เป็นพฤติการเนี่ย

ใช่ค่ะเอาส่งให้เธอหน่อยละกันนะคะ
หรือว่าติดต่อมาทางทีมข่าวของเราก็ได้ค่ะ